แล้วคนได้ยินเขาพูดบ่อยๆนะคะว่าสุราแอลกอฮอล์เป็นน้ำเปลี่ยนนิสัย
พอดื่มเข้าไปบางคนจากเงียบก็เป็นคนอารมณ์ดี
บางคนจากที่ดูเรียบร้อยก็กลายเป็นคนโมโหร้าย
แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จบลงที่ไม่ทะเลาะวิวาสก็ฆ่ากันตาย
ล่าสุดเกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะเป็นสามีภรรยาคู่หนึ่ง
คือฝ่ายสามีเนี่ยเป็นคนชอบดื่มเหล้าดื่มเกือบทุกวันเลย
เวลาไม่ดื่มก็เป็นคนเรียบร้อยน่ารักอัธยาศัยดี
แต่เล่าเข้าปากทีไรเนี่ยมันต้องมีเรื่องทุกที
หาเรื่องภรรยาเป็นประจำเลยค่ะจนครั้งล่าสุดค่ะ
ดื่มเหล้าจนเมาไปหาเรื่องภรรยามีจิกหัวด้วยนะ
แล้วก็มีลงไม้ลงมือกันสุดท้ายภรรยาทนไม่ไหวสู้กลับ
ตายเลยค่ะสามีซี่โครงหักเสียชีวิตอยู่ในบ้านนั่นแหละค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดกลางดึกเมื่อคืนนี้เองนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตำบลสรรกำแพงพร้อมกับทีมแพทย์โรงพยาบาลสรรกำแพงค่ะ
ก็รับผู้ป่วยมานะคะนายชัยธวัฒน์วัยห้าสิบสองปี
พยายามจะยื้อชีวิตปั๊มหัวใจเต็มที่แล้ว
เพราะว่านายชัยธวัฒน์เนี่ยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับภรรยามา
สุดท้าย รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสรรกำแพงแต่ก็เสียชีวิตค่ะ
ฝ่ายภรรยาผู้ก่อเหตุนะคะก็ยืนรอมอบตัวอยู่ที่เกิดเหตุนั่นแหละที่บ้านอะ
ก็ให้การบอกว่าเมื่อวานเธอเพิ่งกลับจากไปทำงานที่สนามกอล์ฟ
มาถึงบ้านก็มาอยู่กับสามีแล้วก็ลูกตามปกติ
ทีนี้สามีนายชัยธวัฒน์นะคะออกไปนั่งดื่มเหล้าขาวกับเพื่อนที่โต๊ะหินอ่อนหน้าบ้าน
เขาก็นั่งสังสรรค์กับเพื่อนเขาจนดึก พอเพื่อนกลับบ้านไปหมดแล้วสามีก็เมาได้ที่ค่ะ
เข้ามาในบ้านหาเรื่องทะเลาะกับเธอทันทีเลยตอนนั้นเธอกำลังจะนอนอยู่แล้วเชียว
กำลังจะเข้านอนกับลูกสองคนคนโตอายุสิบขวบคนเล็กอายุสองขวบ
สามีก็มาด่าว่าแล้วก็ฉุดกระชากลากถูเธอจนกระทั่ง สามีเนี่ยลากเธอออกมานอกบ้านนะคะ
เธอบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกทะเลาะกันบ่อยมาก
แล้วทุกครั้งที่ทะเลาะกันเธอพยายามอดทนมาตลอดไม่ตอบโต้
แต่ครั้งนี้มันอดไม่ไหวค่ะทั้งโกรธทั้งโมโหเธอก็เลยสู้กลับกอดรัดฟัดเหวี่ยงปล้ำสู้กันกับสามี
เธอบอกว่าเธอใช้เท้าข้างขวาเนี่ย กระทืบไปที่ลำตัวของสามีอย่างแรงสองที
แล้วก็เห็นว่าสามีนอนนิ่งอยู่หน้าบ้าน พอเห็นว่าสามีล้มลงไปแล้วก็ไม่ทำร้ายเธอแล้วเนี่ย
ก็เข้าใจว่าอาจจะเมาแล้วก็น็อกลงไปเลยนะคะเธอก็เลยเดินกลับเข้ามานอนในบ้าน
ไปครึ่งชั่วโมงก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมสามีไม่ตามกลับเข้ามาในบ้าน
เธอเลยเดินออกมาดูค่ะสามียังนอนอยู่ที่เดิมแล้วก็ท่าเดิมด้วย
เธอก็รู้สึกผิดปกติเลยรีบโทรแจ้งไปเจ้าหน้าที่กู้ภัยจามจุรี
เทศบาลสรรกำแพงให้มารับตัวสามีส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายสามีก็เสียชีวิตนะคะ ซึ่งในที่เกิดเหตุเนี่ย
ตำรวจตรวจสอบแล้วสภาพนี่คือเก้าอี้ไม้ถูพื้นอะไรเนี่ย
กระจัดกระจายกลางถนนเต็มไปหมดเลยค่ะก็เลยคาดว่า
ตอนที่ปล้ำสู้กันฉุดกระชากลากถูกันเนี่ย
ต่างฝ่ายต่างน่าจะคว้าอาวุธเก้าอี้ไม้กวาดต่างเนี่ย
มาฟาดใส่กันด้วยครับพอลองไปสอบถามคนข้างบ้านนะคะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยสภาพเก้าอี้เก้าเอออะไรกระจายหมดเลย
ข้างบ้านเขาก็บอกค่ะว่าผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันเป็นประจำ
ทะเลาะกันเกือบทุกวันเลยได้ยินเสียงทุกวันเลย
ครั้งล่าสุดก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเหมือนกัน
แต่ด้วยความที่ทะเลาะกันบ่อยค่ะข้างบ้านบอกว่า
ก็นึกว่าทะเลาะกันเป็นปกติเลยไม่ได้ออกมาดู
ชินกับเสียงที่ผัวเมียคู่นี้ตีกัน
ไม่คิดเลยว่าจะทะเลาะกันหนักถึงขั้น

ซึ่งในวันนี้ตำรวจก็จะมีการสอบปากคำ

อีกครั้งหนึ่งส่วนศพของนายชัยธวัฒน์ก็ถูกนำไปให้แพทย์
วิชานิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ผ่าพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตแล้วนะคะ
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปตามเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ที่คุณกิติศักดิ์ไปนะฮะเมื่อช่วงเช้าเนี่ย
มีการนำตัวภรรยาของผู้ตายก็คือผู้ก่อเหตุไปฝากขังนะครับ
สารจังหวัดเชียงใหม่ให้ประกันตัวนะครับ

เนื่องจากพิจารณาแล้วสารท่านเห็นว่า
ไม่มีใครดูแลลูกสองคนนะฮะ
เพราะว่าผู้ตายกับภรรยาที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
เขามีลูกสองคนคนโตเป็นผู้หญิงอายุเพิ่งสิบปี
คนเล็กเป็นผู้ชายอายุก็เพิ่งสองขวบ
แล้วฐานะทางบ้านก็ยากจนนะฮะ
เงินจะจัดงานศพสามีเนี่ย
ภรรยาบอกว่ายังไม่มีเลยนะฮะค่ะ

คงต้องยกศพให้กับทางโรงพยาบาลช่วยอนุเคราะห์ในการเผาศพให้

เอาเป็นว่าตอนนี้ก็เป็นคดีของครอบครัวนะ

สมมุติว่าชื่อคุณส้มก็แล้วกันนะ
คุณส้มเนี่ยเปิดใจกับเรานะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ตั้งใจจะถึงขั้นทำให้สามีตาย
อยู่กินกับสามีมาตั้งแต่ปีห้าเก้ามีลูกด้วยกันหนึ่งคนอายุสองขวบ
ส่วนลูกคนโตที่เป็นผู้หญิงอายุสิบขวบเนี่ยเป็นลูกติดของเธอ
เธอเป็นคนทำงานหาเลี้ยงครอบครัว
ส่วนนายชัยธวัฒน์สามีจะอยู่บ้านดูแลลูกทำงานบ้าน
เพราะว่าเขามีโรคประจำตัวออกไปทำงานหนักนอกบ้านไม่ได้
แต่ปัญหาก็คือเวลาที่สามีเธอกินเหล้าเนี่ย
นิสัยมันจะเปลี่ยนไปเลยชวนทะเลาะนะ
หาเรื่องตลอดเธอเองไปทำงานนอกบ้านอยู่คนเดียว
มันก็เหนื่อยมันก็ปวดหัวพออยู่แล้ว
แล้วเวลาสามีกินเหล้ากลับมาถึงบ้านเนี่ยฮะ ก็ทะเลาะอีกนะครับ
เธอก็พยายามอดทนเพราะว่าต้องทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูลูก
แต่เวลาได้เงินมาสามีก็มาเอาเงินไปซื้อเหล้าอีก
ปกติเธอก็พยายามไม่สนใจนะฮะที่ส้มบอกกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
แต่เมื่อคืนเกิดเหตุ นายชัยธวัฒน์สามีเธอกินเหล้าเมาหนักมากทีนี้
พอกลับมาถึงบ้านมาดึงผมเธอนะมาจิกผมเธอ
แล้วเธอก็กลัวว่าจะโดนไปถึงลูกที่นอนอยู่นะเธอก็เลยเดินออกไปนอกบ้าน
พอออกไปนอกบ้านสามีก็ตามมาอีกแล้วทีนี้มันก็ชุลมุนนะฮะ
แต่ด้วยที่ว่าเธอเนี่ยตัวใหญ่กว่าสามีเธอบอกนะ
เธอก็ล้มลงไปแล้วทับตัวสามีไปทับเข้าช่วงชายโครง
แล้วนายชัยธวัฒน์ก็นอนนิ่งไปเลยไม่ตอบโต้อะไรอีกเธอก็เดินเข้าบ้านไป
แล้วพอเข้าไปในบ้านก็ไม่เห็นว่านายชัยธวัฒน์จะลุกขึ้นแล้วเดินเข้ามา
ก็เดินกลับมาดูพบว่าหมดสติตัวเย็นไปแล้วเธอก็เลยโทรแจ้งกู้ภัย
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจทำร้ายให้สามีเสียชีวิต
เธอก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาก็พยายามเตือนมาตลอดเรื่องว่าอย่ากินเหล้า
แต่ว่าสามีเธอก็ไม่เคยสนใจ
เตือนค่ะเตือนประจำคุยกันประจำเขาจะไม่ตอบ พูดคำเดียวคือชอบดื่ม
ผลการชนะสูตรศพของนายชัยธวัฒน์นะครับเบื้องต้นที่เราได้ข้อมูลมานะครับ
ตำรวจบอกว่าสาเหตุการตายคือกระดูกซี่โครงหักนะฮะแต่ยังต้องรออย่างละเอียดว่าจุดไหนบ้าง
ฝั่งไหนบ้างอะไรยังไงนะครับแพทย์ก็จะต้องรายงานอย่างละเอียดให้กับตำรวจอีกครั้ง
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีนะครับ นี่ฮะ
ทีมข่าวเราก็มีการไปพูดคุยกับเพื่อนของนายชัยธวัฒน์ผู้ตายที่นั่งดื่มเหล้าขาวด้วยกันที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้านนะคะ
ก่อนเกิดเหตุก็ไปถามเหมือนกันนะว่ารู้เรื่องที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
เขาบอกไม่ไม่รู้เลยเพราะว่าพอกินเหล้าเมาได้ที่ก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วเพิ่งมารู้ทีหลังเกิดเหตุนี่แหละ
รับนะว่าเพื่อนชัยธวัฒน์ที่เป็นคนตายเนี่ยดื่มเหล้าหนักมากแล้วก็ชอบทะเลาะกับเมียเป็นประจำ
ตัวเขาเองก็เคยเตือนในฐานะเพื่อนแล้วว่าเออ ลดลดลงหน่อยเถอะสุขภาพก็ไม่ดีมีโรคประจำตัวด้วย
ถ้ามันเลิกเลยไม่ได้ลดหน่อยก็ยังดีไม่ต้องกินทุกวันก็ได้
แต่เพื่อนไม่ฟังค่ะดื่มหนักเหมือนเดิมทุกวัน
เราก็เตือนเขาหลายครั้งแล้วบอกเขาไม่ต้องกินแล้ว ทุกคนมันเตือนมาไม่ต้องกิน
เขาก็ เขาก็บอกว่าเขาอยากกินน่ะ มันก็กินทุกวันนั่นแหละตื่นเช้ามันก็ มันก็กินตอนเย็นมันก็กิน
มันไม่ได้ใส่แก้วนะมันยออย่างนี้นะ
เนี่ยค่ะก็เป็นเพื่อนร่วมวงเล่าด้วยกันนะคะก็บอกถึงพฤติกรรมติดสุราก็ว่าได้
ทีนี้หลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็มีญาติของนายชัยธวัฒน์ที่ก็ต้องมาทำพิธีในเรื่องของการรับศพต่าง
ก็คือนางมารวยนะคะเธอบอกว่าจริงแล้วเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนนะว่านายชัยธวัฒน์เป็นญาติ
คือด้วยความที่นายชัยธวัฒน์เองก็ไม่เคยไปมาหาสู่เธอเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอยู่ในพื้นที่อำเภอสรรกำแพงเหมือนกัน
จนกระทั่งเกิดเหตุนี่แหละถึงได้รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงได้รู้เรื่องว่า
ก็ตามแต่ตำรวจเลยเดี๋ยวศพของนายชัยธวัฒน์ก็ตกลงกันว่าจะให้โรงพยาบาลจัดการให้
ก็หารือเรื่องของเด็กทั้งสองคนนะคะ
ว่าจะหาทางดูแลช่วยเหลือกันต่อไป เขาจะทะเลาะเบาะแว้งอะไรก็แม่ไม่รู้เรื่อง แล้วแม่ก็ไม่เอาเรื่องเอาราวเพราะว่าก็เป็นลูกเป็นหลาน รู้ว่าเป็นหลานก็สงสารอยู่ ตอนเช้าก็ให้เงินให้อะไร แม้ไม่ใช่หลานนะ แต่ก็ให้ดูแล